อาการล่าสุดตอนนี้ก็คงตัวเหมือนเหมือนเดิม

ก็คือน้องยังยังไม่รู้สึกตัว
ยังไม่รู้สึกตัวในที่นี้ก็คือไม่สามารถหายใจเองได้
แล้วก็หัวใจก็ไม่สามารถเต้นปกติเองได้
คือตอนนี้ยังใช้เครื่องช่วยที่จะทำให้น้องมีชีวิตอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ก็คือที่รู้จากจากคุณหมอก็คือแค่นี้
แต่ว่าตอนนี้อัปเดต จากที่ตอนแรกอะค่ะอยู่ที่โรงพยาบาลตัวจังหวัด
ได้มีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าโรงพยาบาลนั้นเขาไม่มีแพทย์ที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน
แล้วก็เขาบอกว่าเคสเนี้ยมันค่อนข้างใหญ่แล้วมันก็ ค่อนข้างเสี่ยง
เขาก็เลยเขาก็เลยแนะนำว่าให้หาแพทย์เฉพาะทางดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระบวนการรักษาคือต้องทำยังไงคะ
เพราะว่าเอ่อต้องบอกเลยว่าโชคดีมากที่คุณหมอ
คุณหมอปรัญญาค่ะ
จากจากศิริราชท่านให้ความกรุณามากที่จะแบบมาช่วย

เพื่อที่จะไปดูอะไรอย่างเงี้ยไปดูอาการให้แล้วก็นั่งรถมา
นั่งรถมากับน้องเพื่อที่มาที่ศิริราช ส่วนตัวรถก็ต้องขอบคุณโรงพยาบาลกรุงเทพด้วย ที่เขายอมให้ใช้ยอมให้ใช้รถ ทั้งที่เราไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลเขานึกออกใช่ไหมเขาก็ให้รถเพราะว่ารถเขาค่อนข้าง พร้อม แล้วก็เป็นรถที่แบบว่ามีเครื่องมือครบอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ให้การช่วยเหลือพอสมควรก็ต้องขอบคุณด้วย พอคุณหมอไปดูแล้วคุณหมอทราบสาเหตุหรือยังคะว่า สาเหตุที่แน่ชัดยังไม่ทราบค่ะ เพราะว่าตอนนี้อยู่ในขั้น
ตอนที่ ตรวจแล้วก็วิเคราะห์อยู่
ก็คือมาที่เนี่ยเพิ่งยังไม่ได้คุยกับคุณหมอ
ตั้งแต่ย้ายมาที่เนี่ยก็คือเพิ่งยังไม่ได้เข้าไป

ไปอาการเกิดขึ้นยังไงครับเกิดจากสาเหตุใด
อาการเกิดขึ้นจริงๆเพิ่งต้องบอกก่อนว่า

ก็คือจะเป็นคุณแม่แต่ว่าแต่ว่าจากที่ฟังคุณแม่เล่า
ก็คือทานข้าวอยู่ก็คืออาการปกติไม่ได้มีอาการแบบผิดปกติอะไร
แล้วก่อนหน้านี้น้องก็ไม่ได้มีอาการป่วย ทานข้าวแล้ว เอ่
อาการเขาเหมือนกับว่าคนที่จะแบบเลือดกำเดาไหล อะไรแบบนี้ค่ะแต่
แต่พอปิดอย่างเงี้ยเหมือนเขารู้สึกว่าโอ๊ยมันจะไหลเขาปิด
แต่มันออกทางปากออกมาเป็นเลือดเหมือน เหมือนเด็กสำรอกออกมานิดนึง
แล้วเขาก็เลยคุยกับคุณแม่ว่าอุ๊ยมันเป็นยังไงมันเป็นแบบลิ่มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยคงรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเลือดกำเดาที่ค้างอยู่ใน ตรงนี้หรือเปล่าเพราะมันเชื่อมกัน
คุณแม่ก็เลยให้นั่งพักพอสักพักหนึ่ง
มันกลายเป็นว่ามันออกมาอีกมันสำรอกออกมาอีก
ทีนี้มันก็ออกมาเรื่อยๆออกมาทั้งทางปาก
แล้วก็ออกไปทางจมูกแล้วทีนี้เนี่ยมันไม่หยุด
มันไม่หยุดน้องก็มีอาการแบบเซเหมือนค
เหมือนคนแบบสติไม่เต็มร้อยเดินเซอะไรแบบเนี้ยบังคับตัวเองไม่ได้

ใช่ ปั๊มเบื้องต้น เอานอนอ
เอาน้องนอนลงแล้วก็ปั๊มเบื้องต้นอะไร

พอรถพยาบาลมาก็พาขึ้น
แล้วก็ใส่เครื่องช่วยหายใจ
แต่มันอาจจะมีจังหวะหนึ่งที่
เคลื่อนน้องขึ้นรถ อาจ จะ เอ่อไม่ผิดไม่ ผิด จังหวะ
ไม่ได้เรียกว่าผิดจังหวะหมายถึงว่าการปั๊มมันไม่ได้ต่อเนื่อง อืม
อาจจะทำให้น้องขาดไอออกซิเจนขึ้นไปเลี้ยงสมอง
คือตอนนี้คุณหมออาจจะกังวลเรื่องนี้อยู่ด้วย
เพราะว่ามันมีเอ่อพอไปถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยมันมีภาวะที่น้องหยุดหายใจไปสองรอบ
แล้วปั๊มหัวใจขึ้นมาก็คือสองรอบ อืม
รอบแรกขึ้นมาฟื้นแล้ว
รอบที่สองก็คือปั๊มอีก
แต่รอบที่สองเนี่ยใช้เวลาปั๊มอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง
น้องถึงจะแบบว่าเหมือนดีขึ้นนิดนึง
ปอดข้างหนึ่งมันเหมือนมันมันมันมันแตก อืม

ทีนี้หมอก็เลยคิดว่าต้องเจาะอีกข้างหนึ่ง
เพื่อระเอ่อระบายอากาศประมาณนี้นะคะอืม

อืม แสดงว่าปอดข้างหนึ่งก็สูญเสียไปแล้ว

แต่ว่าพึ่งก็ยังไม่ไม่แน่ใจ

อย่างที่บอกคือมันยังไม่ได้รับการตรวจอย่างละเอียด

อยากให้ฟังจากคุณหมอดีกว่า
อันนี้คืออาการเบื้องต้นที่ผ่านมา
ก่อนที่จะมาถึงตรงนี้เพิ่งสามารถบอกได้ประมาณนี้อืม
ส่วนการรักษาจะเป็นยังไงหรืออาการอัปเดต
อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวเพิ่งอยากให้รอคุณหมอ
จริงๆ คุณหมอท่านบอกไหมครับวินิจฉัยช่วงแรกคือเป็นอาการเกี่ยวกับอะไร จะดี
ท่านถึงได้ลงมาดูเคสนี้เองด้วยตัวเอง เอ่ออย่าง
อย่างที่รู้ก็คือคุณหมอท่านเชี่ยวชาญเฉพาะด้านนี้อยู่แล้ว
ด้านเอ่อปอดหัวใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วก็ แล้วก็บวกกับที่ว่า
พึ่งว่าคุณหมอเขาแบบ เหมือนเคสนี้มันมันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อย
เขาก็คงมีความที่อยากจะช่วย อะไรแบบนี้พึ่งพึ่งก็ไม่แน่ใจ อืม
แต่เพิ่งถือว่าเป็นความโชคดีที่มันเกิดขึ้นกับน้อง อะไรแบบเนี้ยค่ะ อืม
พึ่งไม่แน่ใจจริงๆเพราะว่าพึ่งยังไม่ได้คุยกับหมออย่างที่บอก อืม ก็โคม่าอยู่ค่ะก็คือเขา อืมอืม เรียกว่าอาการค่อนข้างน่าเป็นห่วง

ก็เลยยังงงว่าไม่ คือไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไร อืม
ตอนนี้เราให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้าง
ตอนนี้เหรอคะก็ ทำ ทำได้แค่แบบ ให้เขาให้เขาแบบ ใจเย็นๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเรา
เหมือนจริงๆบ้านพึ่งไม่ได้เป็นคนที่แบบว่าพูดอะไรเยอะ กัน อยู่แล้วอืมอืมอืม
ก็คือจะจะจะอยู่ด้วยกันมากกว่าก็พอเพิ่งรู้ปุ๊บเพิ่งก็ขับมา
เพราะว่าเพิ่งไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันเพิ่งก็ขับมาจากกรุงเทพเดี๋ยวนั้นเลย

ความสามารถแล้ว เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้เขาแล้ว
สำหรับสำหรับน้องเพราะว่าพึ่งว่า แล้วพึ่งก็ต้องขอบคุณอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือทุกๆคนพอรู้ข่าวก็ช่วยกันไม่ว่าจะเป็นพี่ๆสื่อ
หรือว่าหรือว่าทางบริษัท Exact เองอะไรแบบเนี้ย
คิดว่าถ้าเกิดว่าน้องรู้อะไรเงี้ย น้องต้องดีใจแล้วพึ่งก็อยากให้น้อง
ตื่นขึ้นมาเป็นที่รักของคนอื่นอีก อืมเราอยากจะขอบคุณ
หรือว่าคนที่ฝากกำลังใจส่งมาแฟนคลับที่เขาแบบว่า เป็นกำลัง ใจให้ อ๋อค่ะ
ตอนนี้จริงๆมีคนแบบทักเข้ามาเยอะ ซึ่งพึ่งก็ต้องขอโทษไว้ด้วย
เพราะว่าเพิ่งอาจจะตอบได้แบบไม่ครบจริงมันเยอะมาก
แล้วก็บางทีมันไม่สะดวกอย่างที่พี่เห็นใช่ไหมคะ

ก็ฝากบอกไปเลยว่าขอบคุณมาก
แล้วก็เพิ่งรับรู้ทุกความห่วงใยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าถ้าถ้าตานตื่นขึ้นมา
เรารู้ว่ามีคนที่แบบรักเขาหรืออะไรอย่างนี้